มาดูเรื่องของอุบัติเหตุในรอบวันกันบ้างนะคะ
วันนี้มีเหตุรถเก๋งเกิดอุบัติเหตุไปเสยท้ายรถกระบะจนตกคูข้างทาง
แต่คนขับรถเก๋งเนี่ยรอดตายได้หวุดหวิดนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีเหตุที่พ่อเท่าวัยหกสิบเก้าปีควบกระบะแซงไม่พ้น
ข้ามเลนแล้วไปชนประสานงากับรถกระบะอีกคันจนเสียชีวิต
แล้วก็ยังมีข่าวอุบัติเหตุอื่นๆไปติดตามกันเลยค่ะ เริ่มที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนท้ายรถกระบะจนตกคูน้ำริมถนนสายบ้านซ่องฉวางในพื้นที่หมู่สี่ตำบลนาเขลียงตรวจสอบสภาพรถเก๋งด้านหน้ารถพังยับเยินมีนายวัชระพลเลิศอายุห้าสิบสามปีเป็นคนขับใกล้กันพบรถกระบะตกอยู่ในคูน้ำริมถนนมีนายธีระอัฐกิจไพบูลย์อายุสี่สิบหกปีเป็นคนขับโดยทั้งคู่ปลอดภัยสอบถามนายธีระ
คนขับรถกระบะทราบว่าขณะขับรถเปิดไฟเลี้ยวเพื่อจะเข้าซอย
จู่รถเก๋งที่ขับตามหลังมาชนท้ายจนทำให้รถของตนเองตกไปในคูน้ำข้างทาง
ขณะที่นายวัชระคนขับรถเก๋งเจ้าหน้าที่สอบถามก็ยังให้การไม่รู้เรื่อง

ในรถมีถุงยาหลายขนาดจึงนำตัวส่งโรงพยาบาล
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนประสานงากับรถกระบะด้วยกันจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ
เหตุเกิดบนถนนสายโพนทองเสลภูมิ ในพื้นที่บ้านสายไผ่คำ ตำบลโนนชัยศรีอำเภอโพนทอง
ตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตคาที่นั่งคนขับ ทราบชื่อคือนายบงการอุปนิสากร อายุ หกสิบเก้า ปีคนขับรถกระบะ
ส่วนรถกระบะอีกคันมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ปี กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล สอบถามชาวบ้านผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
มีรถกระบะขับแซงรถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วสูง

ชนกับรถกระบะอีกคันที่ขับสวนมาอย่างจัง
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนตรวจสอบที่เกิดเหตุ
และสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์รวมถึงคู่กรณี
ก่อนจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
ที่จังหวัดนครราชสีมาเกิดอุบัติเหตุรถร่วมบขสสายกรุงเทพเมืองเลย
ซึ่งวิ่งมาจากกรุงเทพเกิดพลิกคว่ำแล้วพุ่งตกลงข้างทาง
ชนกับเสาไฟฟ้ามีผู้บาดเจ็บหลายคน
เหตุเกิดบนถนนมิตรภาพใกล้ด่านตำรวจทางหลวงกลางดง
ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องสอบสวนนายสราวุธปราบเพชรอายุสี่สิบห้าปี
คนขับบอกว่าขับรถออกมาจากกรุงเทพตั้งแต่ช่วงเช้า
รวมผู้โดยสารทั้งหมด สิบเอ็ด คน เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ
จู่รถก็สะบัดหมุนซ้ายหมุนขวาพยายามควบคุมรถแต่เอาไม่อยู่
จึงพุ่งลงข้างทางและพุ่งชนเสาไฟฟ้าดังกล่าวเบื้องต้นมีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ ห้า คน
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลสาเหตุคาดว่าเกิดจากฝนตกหนักทำให้ถนนลื่น
ที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนกับรถจักรยานยนต์ที่จอดชมวิวอยู่ริมทะเล
จนตกลงไปในทะเลทั้งคู่ เหตุเกิดบริเวณถนนเลียบชายทะเลบางเสร่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบ
ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บเป็นชายสองคนขึ้น
นายมงคลอุบลเมาส์อายุ ห้าสิบสี่ ปี คนขับรถเก๋งสภาพหน้ารถทิ่มลงไปในทะเล
ส่วนคนขับรถจักรยานยนต์คือนายอมรอ่อนละมัยอายุสิบหกปี
สอบถามนายอมรเจ้าของรถจักรยานยนต์ทราบว่า
ตนเองขี่รถจักรยานยนต์มานั่งเล่นริมชายทะเล
ก่อนจะได้ยินเสียงรถเก๋งขับมาด้วยความเร็ว
แล้วเสียหลักพุ่งชนรถจักรยานยนต์

เนื่องจากตนเองและเพื่อนเย้าแห่กันภายในรถ